เอาล่ะแต่ก็เราก็ได้รู้วิธีการเรื่องราวดีนะ
ในการที่ในการสร้างสรรค์สิ่งดีมาแล้ว
คราวนี้เราไปดูเรื่องดีเกี่ยวกับอาชีพกันหน่อยคุณผู้ชม
น่าชื่นชมมากเลยสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะ
เขาอยู่ที่จังหวัดเลย

เขาทำซุ้มไม้ไผ่เป็นหลังเลยคุณผู้ชม
ขายสามารถสร้างรายได้เดือนกว่าสามหมื่นบาททีเดียว
นี่เห็นไหมหน้าตาของซุ้มไม้ไผ่สวยเนอะ

อยู่สบายไปตั้งริมแบบข้างบ้าน
ไผ่เนี่ยดีมากเพราะว่าถึงแม้ว่าอากาศร้อน
แต่เวลาอยู่ข้างในแล้วมันจะเย็น

เจ้าของไอเดียอาชีพนี้คือคุณนุพงศ์เผือกผ่องอายุสามสิบห้าปีนะคะ
บอกว่าเรียนรู้ทำซุ้มไม้ไผ่ขายมานานหลายสิบปีที่จังหวัดชายภูมิ
ตอนที่อยู่ชายภูมิขายหลังละ สี่พันห้าร้อย บาท
วัตถุดิบอย่างไม้ไผ่ตองไผ่เลี้ยงที่ชายภูมิหายาก
หาลำบากต้นทุนก็เลยสูงนะคะ
พอรู้ว่าที่ภูเรือจังหวัดเลยเนี่ย
มีไม้ไผ่ตรงแล้วก็ไผ่เลี้ยงมาก
ก็เลยย้ายครอบครัวมาอยู่ที่นี่
ขายได้ราคาถูกลงนะคุณผู้ชมหลังละ สามพันแปดร้อย บาท

เพราะว่าวัตถุดิบหาง่ายกว่าไงต้นทุนก็ต่ำลงด้วยนะคะ
เดือนเดือนหนึ่งจะทำได้ทั้งหมดประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ซุ้ม
หากต้นทุนแล้วก็จะเหลือกำไรซุ้มละ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาท
แล้วก็มีเงินเหลือเก็บไว้สำหรับดูแลครอบครัวด้วยค่ะคุณ โอ้ คือพูดง่ายๆเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่นี่เราทำทุกอย่างครับเกี่ยวกับไม้ไผ่ ครับผม แล้วไม้ไผ่
เป็นไม้ไผ่อะไรครับ ไม้ไผ่นี่ถ้าเสาที่เอามาทำเสามันจะเป็นไม้ไผ่
ครับ ไม้ไผ่ตรง แล้วไอ้ที่เป็นคานเป็นอะไรมันเนี่ยเป็นไม้ไผ่เลี้ยงครับ ใครชอบนะก็สามารถสั่งได้

พี่เขาก็บอกสั่งมาเราก็ยินดีไปส่ง

สั่งมาสักหลังนึงทุกวันนี้ยังนอนอยู่ใต้สะพานลอยเลย

คุณเอาเปลี่ยนเป็นสังกษีก่อนดีกว่า

คืองานแฮนดเมสคุณผู้ชมทำจากประสบการณ์

แล้วก็ของพวกนี้มันดีต่อใจ

เอาไปตั้งไว้ตรงไหนในสวนของบ้านก็สวยงาม

ใช่แล้วคือสังเกตว่าคุณเขาจะมีการขัดกัน
เจาะรูของไม้ไผ่เพื่อที่จะให้มันเข้าล็อกกัน

อีกหนึ่งรายได้ที่เสริมครอบครัวนี้เขานะ
เห็นไม้ไผ่แล้วอยากกินข้าวหลาม